กายฮะ ถ้าได้เป็นสสเนี่ยในเขตพื้นที่ของคุณจะทำให้กับ ครับ ครับ
อะไรให้กับชาวบ้านในเขต พื้นที่บ้าง ครับเขตเขตของผมนะครับ
รถไฟฟ้ามาไม่ถึงทางด่วนข้ามไปข้ามมาอยู่ชายแดนกรุงเทพมหานคร
บางบอนบางขุนเทียนครับ หมายเลขหนึ่งจากพรรคก้าวไกลนะครับอื้อหือ
ในเขตบางบอนเฉพาะแขวงบางบอนใต้และแขวงคลองบางบอน
ในเขตบางขุนเทียนเฉพาะแขวงแสมดำสามแขวงนี้
เลือกบัตรสีม่วงหมายเลขหนึ่งนะครับ สิ่งที่อยากจะทำ มัน ซอยมากครับพื้นที่มันซอยมันพื้นที่มันซอยเยอะมาก
มันซอยมาก สิ่งที่อยากจะทำให้กับพี่น้องประชาชน
ณวันนี้เลยแน่นอนว่าไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหน นะครับครับ
พี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่องค่าครองชีพนะครับ
สิ่งแรกที่จะทำพรรคก้าวไกลเราได้นำเสนอไปแล้วว่า
รัฐบาลก้าวไกลเสนอ หนึ่งร้อย วันทำทันทีมีอะไรบ้าง อ่า
ครับให้พี่น้องประชาชนได้เป็น checklist ในการติดตามต่อ
ว่าหลังจากรัฐบาลก้าวไกลเข้าไปทำดำเนินการอย่างไร
สิ่งแรก ๆ เลยก็คือแน่นอนครับ เพิ่มเงินในกระเป๋า
และก็ลดการล้วงเงินออกจากกระเป๋าให้มากที่สุด เพิ่มเงินในกระเป๋านั่นหมายความว่า
เรื่องของรายได้ของพี่น้องประชาชนณวันนี้ ครับ
พี่น้องประชาชนรัดเข็มขัดทั้งหมดนะคนที่เวลาไปลงพื้นที่นะ
ไปหาเสียงตอนเย็นตอนเที่ยงไม่เจอใครละ ครับ
ไปเจอผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าลูกยังไม่กลับหรอก

ต้องทำโอทีก่อนเพราะว่าค่าครองชีพมันสูง
รายได้ที่มีอยู่ไม่เพียงพอก็ต้องหารายได้เพิ่มหารายได้เสริม
บางคนนะธุรกิจผลประกอบการไม่ดีก็ต้อง ทำโอฟรี อ่า
ก็คือถ้าเกิดไม่ทำเจ้านายก็ไล่ออก

กระบวนการต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้นในทุกพื้นที่
ผมเองลงพื้นที่ในเขตบางบอนบางขุนเทียนค่ะ
ครับ ค่ะ พี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่องของรายได้
และก็เรื่องของค่าครองชีพค่าสาธารณูปโภค
ค่ะ เรื่องนี้คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะดำเนินการและจะทำอย่างเร่งด่วน
เพราะเราเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ปีที่ผ่านมา แปด ปีที่รับผลกระทบมา ค่ะ
แบบนี้ไปต่อไม่ได้แล้วครับ บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ชมสดตลอดทั้งวันกับ
บรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกัน กับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทาง